ไปดูที่บุรีรำกันหน่อยมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึงที่จอดมอเตอร์ไซค์ติดสี่แยกไฟแดงตรงอำเภอนางรองพี่อุ๋ย
เขาจอดติดไฟแดงอยู่ดีรู้สึกเหมือนมีของแข็งมากระแทกเข้าที่ไทยทอยเกือบล้มคว่ำลงไปอะค่ะ
พอหันไปอุ้ยผู้ชายผมยาวยืนจ้องตาอยู่โดนต่อยนะคะ
สาเหตุที่บอกว่าประหลาดเพราะอะไรปกติคนต่อยกันต้องแค้นกันใช่ไหมคะ
สาเหตุคือผู้ชายคนนี้บอกว่าจะเอาขนมมาให้ผู้หญิงแต่ผู้หญิงไม่รับ
เลยอยากจะต่อยสั่งสอนประหลาดไหมอะคะ

เมื่อวานนี้ตำรวจสพนางรองนะคะก็ลงพื้นที่จับตัวผู้ชายคนนี้เลย

ผู้หญิงเขาจอดมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่
ตำรวจก็ถามนี่เราไปต่อยเขาจริงหรือเปล่า

ผมจะเอาขนมให้เขากินแต่เขาไม่กินเหมือนจะรังเกียจ

ผมให้ขนมกินนี่ทำให้ผมร้องไห้ครับ ร้องไห้ประมาณหนึ่งสิบยี่สิบครั้ง เขาทำเองร้องไห้ เขาเฮ้ยเองไม่รู้จักเขาไปทำเขาทำร้องไห้ได้ยังไงอะ เราชื่ออะไร ผมชื่อ ริวครับ ก็วันนี้รถจอดปุ๊บผมเอาของให้กิน ไปตีเขาทำไมขออีกทีสิ
เอาของให้เขากินไม่กิน เอาอะไรให้เขากิน คุณเอาอะไรให้เขากิน เออเอาอะไรให้เขากิน
ดิวยังงงอยู่เขาทำผมร้องไห้เป็นสิบยี่สิบครั้ง

ไม่รู้จักกันเขาไปทำเองร้องไห้ได้ยังไง

ตำรวจตรวจสอบกระเป๋าดิวดูดีกว่า
จะได้รู้ว่าเอ๊ะที่ดิวงงนี่เป็นเพราะอะไร

คือเขาบอกว่าตรงย่านนี้น่าจะเป็นที่มั่วสุมกัน
ระหว่างกลุ่มคนที่ชอบดมสารระเหยดมกาวต่างค่ะ
ก็เลยนำตัวไปโรงพยาบาลตรวจหาสารเสพติดซะเลยนะคะ

ถึงจุดเกิดเหตุเป็นแยกไฟแดงเธอก็จอดรอสัญญาณไฟ

หันไปดูก็เห็นผู้ชายผมยาวยืนจ้องหน้าเหมือนจะทำร้าย
เธอบอกเธอไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลย
แล้วก็ไม่เคยมีศัตรูที่ไหนไม่เคยทำอะไรด้วย
เบื้องต้นคนก่อเหตุเหมือนเดินมาทางด้านหลังแล้วก็ต่อยเธอเลยค่ะ
เจ้าของร้านแบตเตอรี่ก็เล่าบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงร้องมาจากสี่แยกไฟแดง
แล้วก็เห็นผู้เสียหายวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ดิววิ่งตามมาด้วยนะแต่ดิวไม่กล้าเข้ามาในร้าน
เพราะว่าเห็นผู้ชายอยู่ในร้านหลายคนดิวก็เดินหนีไป
เมืองต้องบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาหน่อย
ไปคุยกับกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินค่ะเขาบอกว่ากลุ่มของดิวอะ
ชอบมาขอเงินชาวบ้านเป็นประจำเลยแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นทำร้ายใคร
แต่ครั้งนี้นี่ถึงขั้นมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ที่ผ่านมาก็เคยมีคนแจ้งให้มาจับส่งโรงพยาบาลก็มีเหมือนกัน
แต่พอจับออกไปคือโรงพยาบาลก็ปล่อยออกมาถูกไหมพี่อุ๋ย
ตรงจุดเกิดเหตุสี่แยกไฟแดงตรงนี้เนี่ยเป็นใจกลางเมืองอำเภอนางรองเลย
คนผ่านไปผ่านมาเยอะมาก
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าดิวเนี่ยผมเห็นมาหลายปีแล้ว
ปกติเนี่ยดิวก็จะเดินไปเดินมาเช้าเย็นเนี่ยเดินอยู่ตรงนี้แหละ
บางวันผมชาวบ้านก็เอาข้าวเอาน้ำให้กินบ้าง
เอาเครื่องอุปโภคบริโภคอะไรให้ใช้บ้างเพราะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นคนเร่ร่อนหรือเปล่า
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นดิวทำร้ายใครนะ
นี่ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าอยู่ไปต่อยเขาได้ยังไงอะ
ครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดพูดว่าอะไรใช่ครับเสียงดัง เขาก็ทำร้ายเลย ตัวผู้หญิงแล้วเขาทำอะไร
ครับเขาเขาใช่ครับแต่ว่าผู้ชายเขาทำร้ายคนเดียวเลยยิงรถแล้วเขาก็วิ่งวิ่งวนรอบรถคันที่จอดอยู่อะครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ อ๋อก็เหมือนชุลมุนกันว่า ไปไหนอะไรยังไง
ครับพี่ผู้ชายก็วิ่งตามทีนี้พี่ผู้หญิงเขาก็วิ่งเข้าไปในร้านแบต คนผู้ชายที่ทำร้ายเขาก็จะวิ่งตามไปแต่ว่าในในร้านแบตมี

ทีว่าว่าจะทำร้ายใครครับ ใช่ครับผมเห็นครั้งแรกครับ ตรงนี้เป็นครั้งแรก แล้วประชาชน

แต่ว่าก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะว่าไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่า
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ให้ข้อมูลตรงกันนะคะ

มาอยู่ที่อำเภอนางรองประมาณสักสองปีแล้ว
พอมาเกิดเหตุเนี่ยหลายคนก็กลัวกันเลยค่ะ
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกนะคะ

ส่วนไอดิวตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาลนางรอง
ก็เตรียมจะส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อที่นครราชศรีมานะคะ